ท่านผู้ชมครับยังมีเรื่องราวที่ซ่อนอะไรไว้อีกเยอะ
ในพื้นที่บ้านของในไอซ์นะฮะนายอภิชัยองค์วิสิต
วัยประมาณสี่สิบปีได้ นะครับซึ่งตอนนี้ถูกจับกลุ่มใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากขังไว้ที่เรือนจำนะฮะนายอภิชัยหรือว่านายไอซ์นะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากหลังจากที่มีคนแจ้งข้อมูลกับตำรวจ
แล้วก็ไปขุดพบศพหญิงสาวที่ชื่อน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ
หญิงวัยยี่สิบสองปีที่มีลายศักดิ์ข้างหลังเนี่ยฮะ
ถูกฆ่ายัดหีบเหล็กนะครับแล้วก็ไปฝังดินเอาไว้
มีหญิงสาวเข้าออกบ้านแบบเยอะแยะไปหมดตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา
พ่อนี่เสียชีวิตไปแล้วแม่ไปอยู่ต่างประเทศ
แต่มีสมบกสมบัติเนี่ยที่ที่บ้านสุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด ยี่สิบไร่
คือสมบัติเนี่ยอยู่อย่างสบายไม่ต้องทำงานทำการ
แต่เอาแต่เสพยาพาผู้หญิงมาบ้านใช้ความรุนแรง
ไม่ได้มีแค่น้องกุ๊กกิ๊กหรอกต้องมีมากกว่านั้น
มีข้อมูลลงไปงมสระน้ำสองไร่รูปตัวแอล
งมสองวันวันละครั้งก่อนหน้านี้เจอโครงกระดูกมนุษย์ทั้งสองวัน

ตอนนี้รอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่นะครับ
แล้วก็ต้องหาต่อหลังจากได้ข้อสรุปเมื่อวานนี้นะครับ
ของตำรวจนะฮะที่ประชุมร่วมกันแล้วว่า

เพราะว่ามันคงใช้เวลาหลายวันอะค่ะพยงพยาน
ของหลักฐานต่างใต้น้ำไม่รู้ว่าจะเสียหายศูนย์หายไปด้วยหรือไม่
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าสูบน้ำออกจริงอย่างน้อยเจ็ดวัน
วันสองไร่ลึกแบบที่ลึกสุดก็สี่เมตรน่ะ
ใช่นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาอย่างนี้ครับ
ใช้วิธีการใช้เครื่องมือมาช่วยให้นักประดาน้ำลงไป
แล้วก็สอดส่องดูเอาข้างล่างเอาว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับชุดกู้ภัยตำรวจน้ำด้วย
แล้วก็หน่วยงานสนับสนุนจากภาคเอกชนด้วยก็มาลุยค้นหาเลยนะครับ
ครั้งนี้ใช้เจ้าหน้าที่ประดาน้ำทั้งหมดสี่สิบคนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เห็นไหมเตรียมพร้อมมาแบบเต็มที่คุณเขียนมาสอน ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยนี่ฮะวางแผนกันแล้วก็ลงไปนะฮะ
คนหาหลักฐานต่างเพิ่มเติมในบ่อน้ำมรณะแห่งนี้
ในพื้นที่บ้านของในไอซ์เพราะเชื่อว่ามันยังต้องมีอะไรอีกแน่นอน ค่ะ
นายโกวิทภูลศิลป์รองหัวหน้าทีมกู้ภัยทางน้ำของทางมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
บอกว่าแผนการทำงานวันนี้นะครับเป็นการร่วมมือกันของสามหน่วยงาน
มีร่วมกระตันยูมีตำรวจน้ำแล้วก็มีบริษัทเอกชน
หาหลักฐานในบ่อน้ำในบ้านของในไอซ์นะครับที่เป็นบ่อรูปตัวแอล
บ่อน้ำรูปตัวแอลตรงบริเวณด้านข้างเนี่ยที่มีการงมค้นแล้วไปเจออุปสรรคที่มีต้นมะขามเทศที่ล้มตายในบ่อน้ำเป็นจำนวนมาก
หนามเหนิมกิ่งเกิ่งมันเยอะไปหมดเจ้าหน้าที่จะใช้รถแบ็คโฮขุดลอกต้นไม้แล้วก็สิ่งเกะกะกีดขวางทั้งหมดขึ้นมา
เจ้าหน้าที่จะนอนราบขนานกับพื้นน้ำและจะไม่เหยียบลงพื้นเลยนะครับ

จะใช้มือควานหาเอา

จะนอนลาบแล้วมือควานหาเอานะครับ

มีอะไรที่ตกอยู่ใต้โครนนี้บ้าง

เราจะตีเส้นตัวนี้ ไว้บนผิวน้ำเลย

ตำรวจได้ประสานไปยังบริษัทเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญ
ทางด้านปฏิบัติการใต้น้ำมาช่วยค้นหาวัตถุพยานต่างในบ่อน้ำที่บ้านในไอซ์ด้วยนะครับอุปกรณ์ดำน้ำจากการใช้อากาศ
ด้านบนโดยการสวมหน้ากากเต็มหน้าและชุดครอบจมูกสำหรับหายใจ
โดยการติดกล้องแล้วก็ไฟเพื่อจะดูภาพใต้น้ำนะฮะ
ซึ่งปัจจุบันการกู้ภัยทางน้ำและหน่วยงานภาครัฐส่วนใหญ่
ก็ยังไม่มีการนำมาใช้กันนี่สนับสนุนมาจากภาคเอกชน

มีเฉพาะกองทัพเรือกับบริษัทเอกชน
ที่ทำงานใต้น้ำแล้วก็ปิโตเลียมที่นำมาใช้งาน
อุปกรณ์ชุดนี้นำมาช่วยเจ้าหน้าที่ค้นหาวัตถุพยานในบ่อน้ำบ้านในไอซ์
เคยนำไปใช้ในภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่ามาแล้วนะฮะ

ที่ติดที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะ
ไม่ถึงกับทุ่นแรงครับแต่ว่ามันเซฟมันปลอดภัยปลอดภัยกว่าแล้วเราสามารถจะติดตามตลอดว่านักประดาน้ำทำอะไรอยู่
แม้กระทั่งเราฟังเสียงหายใจเขาเราก็ยังรู้ว่าเขายังหายใจอยู่ครับ
ครับคุยกันใต้น้ำได้ครับเซฟคนทำงานด้วยครับน้ำไม่เข้าไม่เข้าตาไม่เข้าปาก
นี่ค่ะทีนี้มาดูนะคะว่าทีมนักประดาน้ำเขาปฏิบัติการกันยังไงบ้าง
เริ่มปฏิบัติการงมหาหลักฐานตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครับ
ก็แบ่งเขตค่ะขึงเชือกใต้น้ำมีทั้งหมดสิบสองจุด
ดำน้ำค้นหาไล่ไปตามแนวเชือก
แต่ละจุดใช้เจ้าหน้าที่ในการค้นหาสี่คนนี่ขึงเชือกแบบนี้เลยนะคะ
ไม่ใช่งานง่ายๆนะคะ ครับ

เจอกระดูกเพิ่มค่ะคุณผู้ชม
เจอกระดูกเพิ่มเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นจุดนี่

ไปครึ่งชั่วโมงเจอกระดูกเพิ่มสิบเจ็ดชิ้น
ซึ่งตรงนี้นะคะห่างจากจุดที่เจอกระดูกครั้งก่อน
ตอนที่มีประตูเหล็กมีม้าหินทับอะค่ะ ครับ

จุดที่เจอเป็นบ่อลึกลงไปเหมือนกับเป็นแอ่งลงไปคุณผู้ชม

จากนั้นค่ะช่วงเที่ยง

คุณผู้ชมเจอกล่องเหล็ก ครับ

มีเชือกฟางผูกอยู่ตรงหูฮิ้ว
แล้วก็มีแม่กุญแจ

ทั้งภาพจริงทั้งภาพกราฟิกเปรียบเทียบนะคะ

พอเปิดมาเนี่ยนะพังงะเลยค่ะ ทำไม
หีบเหล็กมีโครงกระดูกมนุษย์อะ

มีโครงกระดูกมนุษย์เพิ่มอีกอะคุณผู้ชม

มีโซ่มีดัมเบลอีกแล้ว

ในส่วนของโครงกระดูกมนุษย์ที่เจอเนี่ยนะคะ

ก็แบ่งเป็นส่วนกระโหลกส่วนกรามล่าง
ส่วนหัวไหล่ส่วนสันหลัง

ส่วนแขนแขนเนี่ยเจอข้างเดียวนะคะ

ลักษณะอยู่ยังไงบริเวณไหน

ก็คือมันจนปือมันขึ้นทะลุรังเหล็กเรียบร้อยแล้ว

คว่ำด้านฝาจมอยู่ใต้ดิน
เราคำไปก็เจอกระดูกในรังเป็นจำนวนมาก
ก็เลยต้องใช้ผ้าหรืออะไรเนี่ยอุ้มขึ้นมาทั้งหลัง

ห่างจากหีบเหล็กออกไปประมาณสักเอื้อมมือหนึ่ง
ที่ถ่วงไว้แล้วก็มีพวกอะไหล่รถยนต์พวกอะไรถ่วงประมาณนั้น
พลตำรวจโทปิยะอุทาโยผู้ช่วยผบตรบอกว่า
จากการชนะสูตรเบื้องต้นคาดว่าเป็นชิ้นส่วนกระดูกของผู้หญิงค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ได้ข้อมูลจากการสอบปากคำพยานหลายสิบปากเลยนะคะ
เชื่อว่าน่าจะเป็นผู้หญิงอายุประมาณ

พยานให้ข้อมูลว่าในไอซ์เนี่ยฆาตกรรม
แล้วก็เอาศพยัดหีบเหล็กถ่วงน้ำ

ก็มีการสเก็ตภาพผู้หญิงตามที่พยานให้ข้อมูลเอาไว้นะคะ
มีการประกาศตามหาญาติ
ผู้หญิงเป็นผู้หญิงตัวเล็กผมสั้นประบ่า
อายุไม่เกินยี่สิบช่วงเวลาที่หายตัวไปก็คือปีห้าสี่ถึงปีห้าห้า

ดังนั้นนะคะณตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
คาดว่าอย่างน้อยในบริเวณบ้านในไอซ์รวมถึงในบ่อน้ำ

คือในบ่อเนี่ยอย่างน้อยสองศพคือกระดูกมนุษย์ที่เจอสองวันแรกสามร้อยกว่าชิ้นเนี่ย
อันนี้ต้องไปตรวจสอบไม่รู้กี่ศพไงสามร้อยกว่าชิ้นที่ว่า
แต่ที่แน่คือไปเจอในหีบเหล็กที่อยู่ในน้ำอีกไง

ฝังดินอีกหนึ่งก็คือน้องกิ๊กที่มีรอยสักที่หลังน้องกุ๊กกิ๊กอายุยี่สิบสองอะ

ก็คาดว่าน่าจะเป็นของมนุษย์นะครับ
เบื้องต้นดูจาก สะโพกแล้วอาจจะผมขอใช้คำนี้นะครับ
อาจจะเป็นผู้หญิงนะครับ
แล้วก็ดูจากลักษณะของการเจริญเติบโต
ด้วยสายตาของกระดูก
แล้วน่าจะเป็นผู้หญิงที่ที่ผู้ใหญ่หน่อย
ความหมายคืออายุอาจจะเกินกว่าวัยรุ่นแล้ว

อันนี้ก็เบื้องต้นเท่าที่เท่าที่ปรากฏอยู่
ก็น่าจะไปเชื่อมโยงกับ

มีใครหายหรือเปล่าก็มีทั้งกรณีของที่เป็นผู้ใหญ่
นะครับแล้วก็นำเรียนว่าเบื้องต้นเหมือนกันว่าที่เราค้นเจอวันก่อน
อันนั้นน่าจะเป็นวัยรุ่นที่อายุน้อยกว่าที่จะเจอวันนี้

เบื้องต้นขณะนี้ก็พอจะยืนยันได้จากพยานหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในที่เกิดเหตุที่เราอยู่ในขณะนี้ก็มีไม่น้อยกว่าสามราย ในเบื้องต้นนะครับ
โอ้โหท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงฮะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในบ้านของในไอซ์หีบเหล็ก

หนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหแสดงว่ามันมีอะไรที่มันโหดเยี่ยมกว่านี้อีกเยอะ
ใช่แล้วไม่รู้มูลเหตุจูงใจคืออะไรอะในส่วนของศพแรกที่เจอในไอซ์ก็อ้างว่า
ก็เขาเป็นสาวไซส์ไลน์มาร่วมหลับนอนด้วยไม่อยากให้เขาไปไหน
ก็เลยขังเขาไว้ในหีบเหล็กล็อกหีบเหล็กแล้วตัวเองก็เมาหลับไป
ตื่นมาเขาขาดอากาศหายใจเลยเอาศพไปฝังดิน
ส่วนศพอื่นอื่นล่ะ ศพ อื่นอื่นมูลเหตุจูงใจ มันคืออะไรอะนี่ไง เห็นไหม ครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามชาวบ้านแถวนั้นดู
หลังจากที่วันนี้เจอหีบอีกใบหนึ่งแล้วก็มีชิ้นส่วนกระดูกของมนุษย์เนี่ยนะครับ
เราไปถามชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาก็มาดูกันเขารู้ข่าวเขาก็มาดูกันนะครับ
มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเนี่ยก็ตามข่าวเรื่องนี้มาตั้งแต่วันแรกที่มีข่าวแล้ว
พร้อมกับบอกว่าก่อนหน้านี้สักเมื่อเจ็ดแปดปีก่อนเนี่ย
ที่บอกกับเขาเล่ากับเขาฟังให้ฟังว่า
เข้ามาแล้วมักจะไม่ได้กลับออกไปอีก
ตอนนั้นคนที่เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคุณเขียนมาสอน
เขาบอกเขาไม่เชื่อค่ะโอ้โหคนมาเล่าอย่างนี้ใครจะไปเชื่อ
ใช่ไหมแต่พอมาเห็นวันนี้ เชื่อเลยฮะ บอกเชื่อเลย แปดปีที่แล้ว นะได้ยินพวก พวกไปเพื่อน

เอามาฆ่าแล้วก็ข่มขืนมามาที่นี่จะหายหมดผู้หญิงไม้นี่นะ
บางทีก็นั่งวินมาอะไรแล้วหายไปเลย
ไม่เห็นไม่ไม่ไม่เห็นต้องไปนะ
ไม่เห็นต้องไปเราก็ไม่อยากจะเชื่อนะ

หลักฐานในบ้านของในไอซ์นะครับ

แจ้งข้อหาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็ต้องไปเบิกตัวในไอซ์มานะครับ

ทีนี้ก็ต้องว่าด้วยเรื่องของพยานบ้างนะครับ

บอกว่าพยานในคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เข้ามาให้ข้อมูล

กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่ยังเป็นพยานบอกเล่า
พยานปากสำคัญก็คืออดีตแฟนสาว
แฟนเก่าของในไอซ์นะฮะที่ชื่อว่านางสาวจันทร์นะ
ตอนนี้อายุสามสิบเอ็ดแต่ว่าคบหากับในไอซ์มาโอ้โห
ตั้งแต่สิบปีที่แล้วก็อยู่ด้วยกันหลายปีอยู่ที่บ้านในไอซ์
เพราะว่า ข้อมูลจากพยานเนี่ยหรือว่าคนอื่นเนี่ยบอกว่าเนื่องจากหญิงสาวคนนี้รับพฤติกรรมของในไอซ์ได้
จะเสพยาจะใช้ความรุนแรงจะพาผู้หญิงมากี่คนไม่ว่า
แต่หลังไปขโมยเงินในไอซ์ เอาบัตรเครดิตไปลักลอบรูดซื้อสินค้า
ในไอซ์ก็เลยแจ้งความจับเอาไว้เขาก็เลยหนีไป
ซึ่งตำรวจบอกว่า แฟนเก่าของในไอซ์นะครับให้ข้อมูลกว้างๆตอนนี้นะเจอตัวแล้ว
ให้ข้อมูลกับตำรวจกว้างบอกว่าในไอซ์มีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงจริง
และเชื่อว่ายังมีศพผู้เสียชีวิตถูกอำพลางในบ้านอีกหลายศพ
แต่ หญิงคนนี้ปฏิเสธว่าไม่รู้เห็นกับเรื่องการตายของใครทั้งสิ้น
ตอนนี้ก็เลยพอจะ ประมาณการคร่าวได้ว่าผู้เสียชีวิตอย่างน้อยต้องมากกว่าสองศพ
หนึ่งคือน้องกุ๊กกิ๊กแน่นอนเพราะอันนี้พบศพแน่นอนแล้วมีญาติยืนยันชัดเจนแล้วถูกฝังดินอยู่
มีโครงกระดูกในบ่อน้ำที่แน่นอนว่าก็ต้องเป็นมนุษย์
วันนี้ที่เจออีกก็เป็นกระโหลกศีรษะมนุษย์แต่จะเป็นกี่คนอันนี้ต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
มีญาติสนิทของในไอซ์ให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับเป็นข้อมูลสำคัญให้กับชุดสืบสวน
โดยบอกว่าระหว่างที่ในไอซ์เคยต้องโทษอยู่ในเรือนจำ เคยเล่าให้กับเพื่อนๆที่เป็นนักโทษฟังว่า
ฆ่าคนแล้วก็อำพรางเอาไว้ในบ้านเนี่ย ห้าศพ ห้าศพ นะ ทำให้เพื่อนนักโทษที่พ้นโทษออกมาก่อน โอ้โห
มาบอกกับญาติญาตินะครับ คือมาบอกกับญาติของในไอซ์แหละไม่บอกกับใครหรอก
เพื่อจะไถเงินแลกกับการไม่ไปบอกตำรวจ มาบอกทีนึงก็ไถเงินห้าพันบ้างหมื่นนึงบ้างนะครับ
แต่ว่าทางญาติเนี่ยเขา ไม่ได้ให้เงินไปนะครับก็ได้เพียงแต่ส่งจดหมายไปเตือนในไอซ์ในคุก
บอกว่าเอออย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ เนี่ยเขาออกมาเขาบอกเขาจะบอกตำรวจกัน
เขามาไถเงินที่บ้านเนี่ยฮะเคยเล่าให้เพื่อนฟังหมดว่าอยู่ในคุกเนี่ยโอ้โหตัวเองก่อเหตุอะไรไปบ้าง
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าตอนนี้คงจะยุติการค้นหาหลักฐานต่างๆในบ้านในไอซ์เท่านี้ก่อนนะครับ
หลังจากที่วันนี้งมน้ำหานะครับ เพราะว่าพยานให้ข้อมูลระบุว่ามีศพถูกฆ่าฝังดินอยู่หนึ่งศพ
ก็คือน้องกุ๊กกิ๊กก็เจอแล้วนะมีผู้หญิงสองคนถูกฆ่าถ่วงน้ำใช้ประตูเหล็กดัดกับม้าหินทับไว้หนึ่งศพ
อีกศพหนึ่งฆ่ายัดหีบเหล็กอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเจอแล้วนะครับ
ในไอซ์เองนะครับตอนนี้นะฮะไม่ใช่ว่าตำรวจไม่ไปสอบ แม้ว่าจะถูกคุมขังในเรือนจำระหว่างฝากขัง
ไปสอบไปถามแล้วแต่ไม่ยอมปริปาก ไม่บอกจุดอะไรเลยว่าไปทิ้งอะไรตรงไหนทำอะไรไว้บ้าง
บอกว่ายังไงรู้ไหมบอกกับชุดสืบสวนที่ไปสอบปากคำไปถามบอกว่าถ้าแน่จริงก็หาให้เจอสิ
นี่ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมาหาไงอ่าแต่เจ้าหน้าที่ก็แน่จริงนะฮะ เจอนะครับ โอ้โห เออแล้วก็เจอไงฮะ
สงสัยว่าจะหายเพราะว่าในไอซ์ทำเนี่ยสามคนหรือเปล่าคะ แจ้ง
แจ้งเยอะกว่านั้นนะฮะแต่ว่าเราเราก็ตรวจสอบไปนะฮะซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะฮะ
เพราะว่าเขาขาดการติดต่อ นะแต่อย่างเบื้องต้นอย่างที่ท่านรองสหรัฐนำเรียน

ลาย เนี่ยจะมีการค้นค้นเพิ่มไหมคะ หรือว่าจะยุติแค่นี้
ก็อย่างที่เรียนนะครับขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะว่าว่ามันมีความจำเป็นต้องต้องตรวจค้นที่ไหนบ้าง
ถ้าพยานหลักฐานมันมันน่าเชื่อว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นนะ
หรือว่าสถานที่ไหนเนี่ยที่อาจจะมีพยานหลักฐานในทางคดีเราก็จะค้น
สำหรับในไอซ์หรือว่านายอภิชัยองค์วิสิตนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาไว้แล้วนะครับสี่ข้อหา
คือเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนเรื่องของการครอบครองยาเสพติดเอาไว้เพื่อจำหน่ายนะครับ
แล้วก็ยังยึดยาบ้าในบ้านได้อีก สองพัน เมตรวันที่เข้าจับกลุ่ม
แล้วก็คดีฆาตกรรมอำพลางน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ
ที่เหลือก็รอการพิสูจน์หลักฐานต่างเพิ่มเติม
แล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมโดยเฉพาะโครงกระดูกที่พบนะฮะ นี่ฮะ ค่ะ
ใครจะไปบอกว่าก่อคดีอะไรไว้ไม่มีทางที่จะรู้เนี่ยไม่มีทางเลยเนี่ยเห็นไหม
แข่งในไอซ์หีบเหล็กเนี่ยหาได้เจอเยอะแยะไปหมดเลยใช่ค่ะ